ไปดูสมุทรประการคุณผู้ชมคะความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
เมื่อเจ้าของไม่อยู่บ้านกว่า ยี่สิบ วันนะคะปรากฏว่าคนร้าย บุกงัดตู้เซฟค่ะ
ฉกทรัพย์สินนาฬิการูหลายเรือนเงินสดมูลค่ากว่าสองล้านบาทไปค่ะ

เหตุการณ์นี้คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
คนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยในบ้านพักของคุณระวิพัฒน์นะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ
คือเป็นหมู่บ้านจัดสรรรั้วรอบขอบชิดถ้าเราดูจากตรงนี้ค่ะ
ก็ปลอดภัยเชียวนะคะมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกหมู่บ้านนี้เข้าออกทางเดียวด้วยแต่วันนั้นเนี่ยเธอกับครอบครัวไม่อยู่บ้านค่ะ
ไปต่างจังหวัดไปตั้งแต่วันที่สี่เมษาไปเกือบยี่สิบวัน
รีบกลับมาดูเลยพอรู้เหตุนะคะคือแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่ซะทีเดียวนะคะ
จะมีแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ
วันที่เก้าเมษายนทุกอย่างยังปกติจนสิบหกเมษายนเนี่ยแม่บ้านป่วยก็ไม่ได้เข้ามาทำความสะอาด
แล้วเข้ามาอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบสามก็ปรากฏว่าประตูครัวที่อยู่หลังบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อก
พอเข้ามาในบ้านก็ถูกลื้อค้นตู้เซฟถูกงัดนะคะ
ทรัพย์สินเนี่ยนาฬิกาโลเล็กสองเรือนปาเต๊ะหนึ่งเรือนกำไรเพชรเงินสด
ถูกเอาไปค่ะมูลค่ากว่าสองล้านบาท
แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือถอดฮาร์ดดิสก์ของกล้องวงจรปิดในบ้าน
เอาไปด้วยคุณผู้ชมค่ะเธอก็รีบย้อนไปดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
ก็เห็นภาพเดียวกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะ
ประมาณสักตีหนึ่งของวันที่สิบเมษายนนะคะ
เห็นคนร้ายเข้ามาดูลาดเหลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วกลับออกไป
หลังจากนั้นเนี่ยสองทุ่มวันที่ สิบเอ็ด เมษายนย้อนกลับเข้ามาคราวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เลยค่ะ
ใช้ความร้อนตัดตู้เซฟขโมยของมีค่าทั้งหมดไป
คือเธอบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายเนี่ยถ้าทำแบบนี้เป็นมืออาชีพเลยแล้วเตรียมการมาอย่างดี

กล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้ก็ฝากตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจกำลังเร่งหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเอาไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ